ส่วนข่าวนี้เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมช่วยกันดูหน่อย
มันเกิดอะไรขึ้นตรงถนนตรงนี้

ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์เป็นยี่สิบคันเลยค่ะ
ขี่มาแล้วล้มขี่มาแล้วล้ม

ว้ายล่วงเลย
เห็นไหมว่ามันลื่นขับไม่ได้เราต้องปิดถนนแล้วแหละ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ย ได้ บอกแล้วว่าสักคน

ถนนพัฒนาการต้องปิดถนนแล้วแหละไม่ได้หรอก
อันตรายมากเลยอะ ระวังลื่นนะอยู่

พี่มันล้มกันเป็นนาวเลยอะไม่ได้แล้ว

ผมบอกเลยว่าผมเคยอยู่ในประสบการณ์แบบนี้
คือไม่สามารถขนาดเป็นรถเก๋งนะ ควบคุมอะไรไม่ได้เลยครับ ค่ะ
เหยียบเบรกเหยียบเบรก ไม่ได้เหยียบเบรกก็ถลาย
พวงมาลัยหันทางนี้มันก็ไปอีกทางฟืดฟืดฟืดฟืด เนี่ยดูคันน้ำเงินเนี่ยต้องค่อยๆค่อยๆไปเนี่ย แล้วก็คือมอ
ดีๆพี่ก็บอกเออไม่เป็นไรเข้าใจแล้วมัน
น้ำมันเนี่ย เนี่ยพอเห็นสภาพแบบนี้แล้วค่ะคุณผู้ชม
ตอนเย็นวันก่อนนะเจ้าของคลิปเขาบอกว่าตอนนั้นนั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศแหละ

ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ล้มแบบหลายคันนะเพราะอะไร
แล้วเห็นว่าที่พื้นไอ้ที่ดูมันลื่นเหมือนมีน้ำอยู่
ไม่ใช่น้ำฝนนะไม่ใช่หลังฝนตก

นี่แหละค่ะคือสาเหตุที่ทำให้รถล้ม
คิดดูสิวันเดียวล้มประมาณเกือบยี่สิบคันได้

เมื่อกี้ที่บอกว่าอะไรนะพัฒนาการต้องปิดถนนแล้วแหละ
เอาทรายมาโรยทำความสะอาด
ท้ายที่สุดสามารถเปิดทางได้

แล้วหลายคนมาคอมเมนต์ว่ามีกล้องวงจรปิดไหมเนี่ย
ตรงนั้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้น
น้ำมันมันมาอยู่ที่พื้นถนนเยอะขนาดนี้ได้ยังไง
ปรากฏว่าตอนไปย้อนดูกล้องวงจรปิด

รถโม้ปูนคันนี้เดี๋ยวสังเกตดูดีนะ

คือตอนแรกถนนยังไม่มีอะไรเห็นไหม

ถูกต้องตอนแรกถนนปกติเลย

เหมือนกับมีน้ำมันไหลออกมารั่วออกมาค่ะ
แล้วนี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้รถมอเตอร์ไซค์
ล้มเกือบยี่สิบคันนะคะ